มาต่อกันที่ข่าวนี้กันดีกว่านะคะ
เหมาะมากกับทรงผมดิฉันให้ดิฉันอ่านข่าวนี้เหมาะเหมาะ
ตอนนี้บอกเลยว่าเวทีสู่ฝันสำหรับน้องนะฮะ

สวยใส
อันนี้มาเป็นนางงามรุ่นเล็กกันบ้าง

แจกความสดใสกันถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
เวทีแห่งความฝันในการก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงของสาววัยทีน
พวกเธอขอเป็นตัวแทนเพื่อนที่ผ่านเข้าสู่รอบ ห้าสิบ คนสุดท้ายนะคะ
ทักทายพร้อมกับขอกำลังใจจากคุณผู้ชมชาวไทยรัฐทีวีกันด้วย
ให้ร่วมรุ้นร่วมเชียร์ในการประกวดรอบชิงชนะเลิศ
ซึ่งจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ สามสิบ มกราคม
ก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากอันนี้ก็เป็นเวทีแรกเลยใช่
เป็นลูกครึ่งค่ะ เป็นลูกครึ่งอเมริกันสเปน

ใช่จากเตะฉีกคงฉีกขาต้องมาแบบเดินเรียบร้อย
ก็ดูจากรุ่นพี่ปีก่อนๆใช่ไหมคะก็เห็นการพัฒนาตนเอง
พี่ก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวค่ะ
แล้วก็เราก็พยายามพัฒนาตนเองเพื่อที่จะได้มีความสามารถ
แล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะเข้ามาประกวดในรอบนี้มากขึ้นค่ะ
เราต้องสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองมากขึ้นค่ะ
ว่าจะเป็นคุณเชียร์คุณเกรสการเก้าแล้วก็อีกหลากหลายคนเลยที่วิกหมอชิดนั่นเอง
ก็ขอเป็นกำลังใจกับน้องผู้เข้าประกวดทุกคนนะคะ